เรื่องแรกก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด
นางเอกสาวคนสวยคนนี้ค่ะคุณแต้วนัทพรนั่นเองนะคะ
กุมภาพันธ์โอ้โหต้องบอกเลยว่ามีความหวานทะลุโซเชียลกันอีกแล้วนะจ๊ะ
คือนางเอกสาวเขาก็ได้โพสต์ภาพดอกไม้ช่อโตพร้อมกับข้อความว่าขอบคุณนะคะ
แล้วก็แท็กไปที่ไฮโซไนแหละแล้วก็ตามติดติดมาด้วยภาพคู่ค่ะพร้อมกับช่อดอกไม้
แฟนคลับเห็นแบบนี้ก็ดีใจนะแล้วก็ฟินในความหวานความน่ารักของคู่นี้ที่มีให้กันตลอดค่ะ
จากนั้นเธอก็โพสต์ภาพร่วมเฟรมกันกับคุณแม่พี่สาวแล้วก็หวานใจหนุ่มนี่แหละค่ะ
พร้อมกับขนมเค้กช่างเป็นภาพที่ดูน่ารักแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นนะคุณนะ
แต่ยังนะจ๊ะความหวานยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยไฮโซไนเขาก็ได้โพสต์ภาพคู่กันกับสาวแต้ว
ครั้งที่ไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ที่เชียงใหม่ด้วยกัน

แล้วก็อีโมจิรูปอมยิ้มรูปส่งจุ๊บให้ด้วยนะฮะ

ดูเหมือนว่าปีนี้เธอน่าจะต้องฉลองวันคล้ายวันเกิดแบบเรียบง่ายแหละเนาะคุณผู้ชม
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด
อีกอย่างเพิ่งผ่านประสบการณ์การกักตัวมาอย่างยาวนาน
วันจะให้กักอีกครั้งไม่ไหวแล้วนะ
ก็อย่าต้องกลับไปกักอีกเลยนะจ๊ะเดี๋ยวหวานใจหนุ่มเนี่ยจะลงแดงเพราะความคิดถึงซะเปล่านะคะ
อะยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
คุณ ยกมือขึ้นมาพนมเลย พร้อมกัน กับดิฉันดิฉันจะทุจ้าให้เลยนะ เรื่องอะไรจ๊ะ ทำไมอะ ยกก่อนจ้า
ไม่ได้ทุจ้าช่อดอกไม้เขาเอาภาพขึ้นมาสิคะ
จ้าอะไรอะอนุโมทนาบุญกับสาวแต้วเขาหน่อยนะ
เพราะว่าเจ้าตัวได้ร่วมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิรามาธิบดีจำนวนห้าแสนบาท
พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นทุนโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนี่แหละค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ happy birthday คุณแต้วด้วยนะคะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะจ๊ะ
ก็ขอให้เธอมีความสุขมากห่างไกลจากการกักตัว
ห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะนี่แหละทำบุญบุญจะส่งให้เราสุขใจนะจ๊ะ